อะทีนี้พาไปดูอันนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคือจะบอกว่าคนร้ายที่ไปก่อเหตุใช้ปืนจี้ชิงทรัพย์ธนาคารเนี่ย ไม่น่าจะใช่มืออาชีพ เพราะดูจากพฤติการแล้ว ใช้เวลาในการก่อเหตุหนึ่งนาทีนี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้พอลูกค้าที่เข้าไปใช้บริการธนาคารธกสเนี่ยตะโกนว่าตำรวจมาอ่า อ่า อืมเอาหนีด้วย เนี่ยคุณผู้ชมสุดท้ายแล้ว ไม่ได้สักบาทเลยใช่ลักษณะ เหมือนสาวทอมอะค่ะ นี่นี่ สาวทอม นะ เข้ามาแล้วแล้วมา เอ้า ดูธรรมะทแมงอยู่นะเฮ้ย ผู้หญิงเห รอ อ๋ อ
ทำอะไรคะที่มอเตอร์ไซคันนี้เอาหมวกกันน็อกแบบเต็มใบของเขา ใส่เลยไม่รู้เหมือนกันของชาวบ้านแถวนั้น ที่จอดอยู่ใกล้กับธนาคารธกส สาขา เมืองประจวบตรงนี้ค่ะนี่เห็นไหมเข้ามาแล้วพนักงานวิ่งหนีส่วนลูกค้า ยืนงงอยู่เกิดอะไรขึ้นสงสัยพนักงานเขาเคยเตรียมซ้อมแผนเคยซ้อมแผนมของใครล่ะ เอา อ่านี่นี่นี่นี่ ยืนงงอยู่าก่อนว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำไงนะคะ เออแต่ลูกค้ายังงงๆอยู่ค่ะเห็นไหมคะแล้วจะต้องชื่นชมลูกค้าที่อยู่ตรง อ่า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

กูปี้ไอสีชมพูของคุณสะอาดนินพันธ์อายุหกสิบเอ็ดปี
ซึ่งอยู่ข้างปั๊มน้ำมันปตทหัวเขาห่างจาก
ธนาคารจุดเกิดเหตุไปสักประมาณร้อยเมตรคือคุณสะอาดเนี่ย
กำลังที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปลงทะเบียนโครงการ
เราชนะที่ธกศนั่นแหละแต่ว่าโดนคนร้ายเนี่ย
ชิงมอเตอร์ไซค์ไปซะก่อนนะฮะแล้วคนร้ายใช้มอเตอร์ไซคันนั้นเนี่ย
หลบหนีไปทางถนนสวนสนอ่าวน้อยแล้วก็ทิ้งรถมอเตอร์ไซค์
ไว้ริมถนนใกล้กับร้านอาหารฟองเบียร์ชุมชนปากคลองบางนางรม
แล้วก็วิ่งหลบหนีข้ามคลองบางนางรมไปนะคะ
หลบซ่อนตัวอยู่ในป่าโกงกางตำรวจก็เลยมีการ
กระจายกำลังปิดล้อมพื้นที่เพื่อที่จะจับกลุ่มคนร้าย
แต่ยังคงไร้วี่แววนะคะตำรวจบอกว่าวันนี้
เดี๋ยวจะต้องมีการวางแผนลงพื้นที่
แต่สุดท้ายไม่ได้เงินไปแม้แต่บาทเดียวนะคะ